การถ่ายทอดสดของไทยรัฐทีวีนะครับกลับมาอีกครั้งกับฟุตบอลโดยเฉพาะเกมฟีฟ่าเดย์ที่ไทยจะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้
มีนาคมนี้ที่สนามศุภชลาศัยเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับติดตามเรื่องราวของสองชาตินี้กับการไม่ได้เจอกันกว่า สิบแปด ปีครับ
แม้หากวัดจากแรงกิ้งโลกปัจจุบันไทยจะอยู่ห่างจากเกาหลีใต้ค่อนข้างมาก
เพราะทีมโสมขาวคือเบอร์ต้นๆของเอเชีย แต่สายสัมพันธ์ลูกหนังระหว่างสองชาติ ก็แน่นแฟ้นมาตั้งแต่อดีตแล้ว
ถ้วยพระราชทานคิงส์คัพซึ่งเป็นถ้วยอันเก่าแก่ของไทย เริ่มมีขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
และในปีต่อมาเกาหลีใต้ก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันต่อเนื่องยาวนาน และคว้าแชมป์ได้มากที่สุดร่วมกับทีมไทยถึง สิบเอ็ด ครั้ง
แน่นอนว่ารวมถึงคิงส์คัพครั้งล่าสุดที่นครราชสีมา
พวกเขาเคยมีกองหน้าไทยที่ไปสร้างตำนานที่นั่น
คือเดอะตุ๊ก ปิยพงษ์ผิวอ่อน
สุดยอดกองหน้าเบอร์หนึ่งของไทยตลอดกาล
มหาอำนาจลูกหนังของทวีปในปัจจุบัน
เคยกล่าวไว้กับไทยรัฐทีวีว่า

ในยุคก่อตั้งของสโมสรเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
พวกเขาอาจไม่ได้เป็นสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่แบบในปัจจุบัน
เพราะเพียงแค่ สอง ปีให้หลังจากการริเริ่มสโมสร
พวกเขาก็คว้าแชมป์โดยมีปิยพงศ์เป็นดาวซัลโว
แต่ทั้งสองชาติเริ่มกลายเป็นคู่แค้นกันมากขึ้น
ไทยแพ้เกาหลีใต้รอบชิงอันดับสาม
แต่กลับมาล้างแค้นได้ในอีก แปด ปีต่อมาที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
จากลูกยิงไกลของธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล
ให้ไทยชนะสมขาวในรอบแปดทีมสุดท้าย
เป็นชัยชนะที่ผู้คนไม่เคยลืมเลือน
อย่างไรก็ตาม ไทยจบอันดับ สี่ เหมือนเดิมในทัวร์นาเมนต์นั้น

ไทยมาเจอกับเกาหลีใต้อีกคำรบในรอบตัดเชือก

ท่ามกลางกระแสโลกโซเชียลที่ด่าทอว่า
เกาหลีใต้ชนะแบบไม่แฟร์
สำหรับวงการฟุตบอลลีกบ้านเรานั้น
ผู้เล่นเกาหลีใต้ก็เข้ามามีบทบาทสูง

นำแข้งเกาหลีใต้หน้าตาหล่อเหลาเข้ามาหวังสร้างการตลาด
เพียงแต่โชคร้ายที่บูมไม่ขึ้น

แต่ผลงานในสนามไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่
ก่อนที่ทั้งคู่จะมีคิวดวนกันตามปฏิทินของฟีฟ่า
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้